สาวจ๊ะอาสยามกันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ
แม้ภาพลักษณ์ของเธอจะดูเปรี้ยวซ่าแซ่บเวอร์สุดยอดนะคะ
แต่ขอบอกเลยว่าเธอนั้นรับงานแค่ในวงการบันเทิงอย่างเดียว
ไม่เคยรับงานกินข้าวหรือว่างานอย่างอื่นเลยนะคะ

ต้องบอกแบบนี้ก็เพราะว่าจู่มีชายนิรนามคนนึงนะติดต่อมาให้สาวจ๊ะรับงานทานข้าว
พี่สาวของจ๊ะค่ะก็เป็นคนรับสาย
พอรู้เรื่องเท่านั้นแหละค่ะก็ขอโพสต์ไว้แบบติดตลกด้วยข้อความนี้นะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะที่โทรมาหางานกินข้าวกับน้อง
พอดีน้องไม่สะดวกทานข้าวนอกบ้านเลยขออนุญาตทานในบ้านก่อน
ช่วงนี้โควิดสิบเก้ากำลังระบาดค่ะ

นิดนึงซึ่งจ๊ะค่ะก็รีโพสต์ข้อความของพี่สาวนะ
พร้อมกับยืนยันว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรับงานทานข้าวเลยค่ะ

จะส่งคลิปมานั่งยันนอนยันกับบันเทิงไทยรัฐด้วย

ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เป็นจ๊ะมานะคะไม่เคยรับงานกินข้าวเลยค่ะ
รับงานแต่ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ

ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่งงหนักมากนะคะ
มีเรื่องที่งงหนักกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฝากร้องทุกข์ผ่านบันเทิงไทยรัฐมาเลยนะ
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยโอ้โหมีคนโทรมาหา

พอไม่ให้นี่ก็ถูกว่าด้วยนะ

จ๊ะฝากบอกขอร้องมาเลยนะคะว่าอย่าให้หยุดโทรนะคะ